คุณผู้ชมคะเกิดเหตุสลดที่นนทบุรีค่ะ
สามีเนี่ยพยายามที่จะไปง้อภรรยาภรรยาขอหย่านะคะ
พยายามจะง้อง้อไม่สำเร็จก็เลยใช้ปืนยิงภรรยา
ยิงลูกชายอายุห้าขวบแล้วก็ยิงพ่อตา
หลังจากนั้นยิงตัวเองกรอกปากค่ะเสียชีวิตรวมทั้งหมดเนี่ยสี่ศพด้วยกัน
ตำรวจตรวจสอบที่บริเวณลานจอดรถหน้าที่ว่าการอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
หลังได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันตายหลายศพนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบนางสาวนาวันปิยะวงอายุยี่สิบห้าปี
สภาพก็คือถูกยิงที่หน้าอกและหายปลาร้า
รวมสามนัดเสียชีวิตอยู่ข้างรถเก๋ง
ท้ายรถพบศพเด็กชายสุกริตดีชัยโยลูกชายอายุห้าขวบ
ถูกยิงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด พบปืนกล็อกขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
อกจากนี้มีผู้บาดเจ็บอีกสองคน
คือนายธิรพงศ์ปิยะวงอายุห้าสิบปี
ถูกยิงที่อกขวาและชายโครงขวารวมสองนัด
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลไซน้อย
ส่วนนายสุรศักดิ์ดีชัยโยอายุ สามสิบสี่ ปีคนที่ก่อเหตุ
ได้ยิงกรอกปากตัวเองอาการสาหัส
ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
แต่สุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมารวมแล้วทั้งหมดสี่ศพค่ะคุณผู้ชม
พ่อของคนที่ก่อเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ลูกชายอยู่กินกับนางสาวนาวันจนมีลูกชายหนึ่งคน
ปีที่ผ่านมาทั้งคู่แยกกันอยู่
ซึ่งตัวเองก็เป็นฝ่ายรับหลานชายมาดูแล
เมื่อวานนี้ลูกชายพาหลานไปขอคืนดีกับภรรยา
แต่ถูกนายธีรพงศ์ซึ่งเป็นพ่อตาต่อว่า

พอช่วงเช้าค่ะตัวลูกชายก็ได้บอกให้หลานหยุดเรียน

แต่สุดท้ายก็ยังถูกปฏิเสธแล้วก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง
จนมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
ด้านแม่ของผู้ก่อเหตุก็ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจ
พอเห็นศพหลานชายร้องไห้จนเป็นลมเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าตัวแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเป็นคนไปขอหลานชายมาเลี้ยงกับมือ
เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในครอบครัว
พ่อตาต้องการให้ลูกสาวอยากขาดจากลูกเขย
ฝ่ายชายไม่ยอมจนทะเลาะกันหนักด้วยอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ลูกเขยใช้ปืนยิงภรรยาเป็นคนแรก
จากนั้นหันปลายกระบอกปืนไปยิงพ่อตาและยิงลูกชาย
แล้วก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงกรอกปากตัวเองเพื่อยุติปัญหานะคะ